แล้วก็เมื่อวานนี้เนี่ยโอ้โหเปิดตัวแล้ว
ที่เขาก็กลุ่มเดียวกันกับอันยูชิงนั่นแหละ

แล้วมาเมื่อวานนี้แถลงข่าวแบบละเอียดยิบที่โรงแรมของคุณชูวิทย์นะคะ
รวมถึงถ้าชูวิทย์ตัวจริงพร็อปต้องมี
ต้องมีพร็อพมาเมื่อวานนี้มาพร้อมกับปี๊บ
มาพร้อมกับเตารีดรีดไถแ จกปี๊บ ให้คุมหัวผบ ชน โอ้โห ลองดูค่ะ สองมือเลย อ๋ อ อุ๊ยอุ๊ย

ไปให้ เอาปี๊บ

เอาไป เอาไป action อีกแล้ว เอาไปเลยสองอย่าง
ไปทั้งปี๊บด้วยเอาไปทั้งเตารีดด้วย โอ้ยเตา
นักข่าวชอบ โอ้ภาพนี้มันสวย ใช่
เป็น สีสัน ในเชิงข่าวเขาเรียกว่าภาพสวย
ภาพมีคุณค่าข่าว พูดชื่อสองคนเลยนะ

นี่ไงเตารีดเป็นสัญลักษณ์ของการที่ตำรวจเนี่ยไปรีดไถนักท่องเที่ยว ครับ
ส่วนผู้บังคับบัญชาพบชน.

โอ๊ยบอกแบบนี้ทั้งที่เอาเงินของนักท่องเที่ยวไปจริง

เรื่องนี้มันดังไกลไปถึงต่างชาติอายเอาปี๊บคุมหัวเถอะ
หลังจากนั้นเนี่ยนะคะเปิดตัวเลย
โอ้โห นี่เห็นบอกว่าอะไรนะ

คนดีกลัวด่านตรวจส่วนคนร้ายไม่กลัวเพราะว่าสามารถจ่ายเงินได้
แล้วแล้วเปิดเป็นอัตราเลยคุณผู้ชม
อัตราทำผิดแต่ละอย่างจ่ายเงินเท่าไหร่ยังไง
อย่างเมาแล้วขับเนี่ยนี่นี่ชาร์ตนี้ที่คุณชูวิทย์ขึ้นให้ดูนะ ครับ
เมาแล้วขับจ่ายสองหมื่นถึงสามหมื่นอะฉี่ม่วงจ่ายแสนนึง
พบยาเสพติดจ่ายสามแสนถึงห้าแสน เจออาวุธสามหมื่นถึงห้าหมื่น โอ้
ควันดำหมื่นนึงแล้วบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยสามหมื่น
ทุกวันนี้ด่านตรวจเต็มไปหมดเลยเพราะว่าทุกสถานีต้องหาเงิน
ด่านละหนึ่งแสนเดือนนึงประมาณสองร้อยล้านจากแปดสิบแปดสถานี
โอ้โห นี่ยังไม่รวมถึงด่านของจราจรกลางนะ
ที่จะต้องหารายได้เพื่อนำส่งกองบัญชาการตำรวจนครบาล
คือคุณชูวิทย์ออกมาเปิดแบบนี้เลยอะค่ะ เอาแล้วส่งกองบัญชาการตำรวจนครบาล
ก็ก็ผบชนโดยตรงอะดิ เออ ก็ใช่ไง แล้วคุณชูวิทย์บอกด้วยนะ
ถ้าเกิดว่าวันนี้ตำรวจต้องการจะคืนเงิน สองหมื่นเจ็ดพัน
ให้กับกลุ่มดาราไต้หวันเนี่ยพวกเขาคงไม่รับหรอก
เพราะว่าเขาไม่ได้รับความเป็นธรรมตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
แล้วที่ผ่านมาเนี่ยก็ถูกเจ้าหน้าที่ใส่ร้ายว่าทำผิดกฎหมายต่าง
นานาอันนี้เมื่อวานคุณชูวิทย์ก็ออกมาโอ้โหออกมานั่งฟัง
ออกมาพูดแล้วนักข่าวฟังนี่ซีดทั้งนั้นเลยนะ
หนุ่มชาวสิงคโปร์เป็นเพื่อนของดาราไต้หวัน
ที่อยู่ในวันเกิดเหตุมาพูดเรื่องนี้

หลังจากนั้นระหว่างเดินทางกลับโรงแรมที่พัก
ซึ่งอยู่บริเวณถนนรัชดาพิเศษ
เจอตำรวจตั้งด่านเอาไฟฉายส่องเข้ามาในแท็กซี่
จากนั้นเจ้าหน้าที่ประจำด่านบอกให้รถจอดเข้าข้างทางเข้าข้างทาง

แล้วให้เอาเอกสารหนังสือเดินทางออกมาแสดง
และให้ถอดรองเท้าด้วยครับ
แล้วทีนี้ครับคุณผู้ชมพอเจ้าหน้าที่ประจำด่านเนี่ย
คุณสกายเนี่ยไปเจอบุหรี่ไฟฟ้าสามอัน
เจ้าหน้าที่ก็ถามต่อว่ามาจากประเทศไหน
ตอนนั้นคุณสกายบอกว่ากลุ่มพวกเขาเริ่มสงสัยกันแล้วว่า
ชั่นใหญ่จังเลย สั่งห้ามใช้โทรศัพท์ด้วยนะเฮ้ยห้ามได้ด้วยเหรอเ ออคุณสกายบอกแบบนั้นนะห้าม อืม อืม
ใช้โทรศัพท์ห้ามติดต่อใครห้ามถ่ายรูป
ถามตำรวจว่า ทำไมถึงตรวจมากมายเขาไม่ได้ทำอะไรผิดนะ เขาไม่รู้ว่ามีบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมันผิดที่ไทย เออ
เพราะบุหรี่นี้นี่ไงคุณผู้ชมคุณสกายบอกว่าไปซื้อมาจากตลาดห้วยขวาง
แถวนั้นมีร้านขายอยู่ ตำรวจมาพูดขู่บอกว่าอย่ากวน ทีน อย่ากวนทีน
แล้วพยายามแจ้งว่าการที่พกพาบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยเป็นความผิด ต้องเป็นเนี่ยติดคุกนะติดคุกสองวันนะ
คุณสกายพยายามบอกเจ้าหน้าที่ว่า ติดคุกไม่ได้หรอก เพราะว่าวันรุ่งขึ้นน่ะเดี๋ยวเขาต้องบินกลับสิงคโปร์แล้ว ห้ามก
จ่ายมา แล้วก็ตีราคาบุหรี่ไฟฟ้าสามอันเนี่ยอันละ แปดพัน ก็ สองหมื่นเจ็ดพัน ไง เออ สองหมื่นสี่พันอ่า สองหมื่นสี่สองหมื่นสี่ ก่อนใช่ไหม
ไม่ต้องไปแล้วไม่ทำอะไรผิด

อยากเชื่อ

เขาตอนนั้นไม่ใส่ยูนิฟอร์มนะ

Then I ก็มีสามพัน I ก็เก็บไว้
ไม่ให้เขาดูไอมีเท่าไหร่ใช่ไหม
ก็พรุ่งนี้ก็ต้องไปสนามบิน
แล้วก็ I ก็ต้องแอบแอบเก็บ โอ้ โห

ว่างั้นเถอะ ใช่แล้วเขาต้องเดินทางกลับแล้วไง

นะคะ นี่คุณผู้ชมคือคุณสกาย
เขาบอกว่าเขาจำหน้าได้หมดเลยนะ

ตำรวจที่ตั้งด่านคือมีทั้งหมดสิบสี่นาย
แต่เขาแบ่งเป็นเจ็ดกับเจ็ดใช่ไหม
แต่ฝั่งที่มีปัญหาคือฝั่งเจ็ดนาย

คนแรกเนี่ยเป็นผู้ชายไม่ได้ใส่เครื่องแบบนะ

เอาง่ายเก็บตังค์ค่ะแล้วก็เอาเงินเข้ากระเป๋าตัวเอง
อันนี้คนที่หนึ่งนะส่วนตำรวจนายที่สองเนี่ย
รูปร่างสูงใหญ่แล้วเขาบอกว่าอะหัวละล้านหน่อย
หน้าที่ของคนนี้คือคอยบังกล้องไม่ให้กล้องจับภาพได้
ส่วนอีกนายหนึ่งเป็นตำรวจที่ผอมหน่อย
ใส่ผ้าคลุมหน้าไม่ใช่ใส่แมสนะ
เออเป็นผ้าคลุม ใช่คนนี้คนนี้เขาทำหน้าที่เหมือนกับสังเกตการณ์
มาร่วมรับฟังการพูดคุยด้วยแล้วคุณชูวิทย์นะ
เอาภาพของตำรวจสนห้วยขวางมาให้คุณสกายดูสองภาพ
และให้ชี้เลย นี่นี่นี่คุณผู้ชม
ผมอยากจะให้ดูจังหวะนี้ดอมน้ำแข็งดู
ดูหน้าปกของแฟ้มคุณชูวิทย์หน่อย ค่ะ
โอ้โหนี่แบบเป็นข้อมูลที่แบบว่าแม่
ดูหน้าปกนะคุณผู้ชมนะกำลังจะยกแล้วนะ

ผมดูไกลเนี่ยเป็นรูปหน้าตำรวจแต่ละคนเลย
แล้วหน้าแฟ้มเขียนว่าตำรวจสอนอห้วยขวาง
แสดงว่ามีหน้าเต็มให้ดูทุกคนเลย
จะชี้ไม่ถูกได้ไงเพราะสกายบอกจำได้ทุกคนใช่ไหม
ใช่ นี่แหละตอนที่เอามาให้คุณสกายดูแล้วให้ชี้เลยไง โอ้โห
เออ ว่าใช่หรือเปล่าใช่ตำรวจที่มารีดไถวันนั้นหรือเปล่า
แล้วคุณสกายก็พยักหน้าหมายถึงว่าจำได้แหละ
จำตำรวจที่มาข่มขู่มารีดไถได้ว่าเนี่ย
เป็นตำรวจสอนอห้วยขวางจริง โอ้ยคุณผู้ชม
แล้วในโซเชียลก็ไปพูดถึงคุณสกายเหมือนกันนะ
ชัดออร่ามาเต็มมากเซ็ตผมเซ็ตผม
หล่อเลยบางคนก็บอกนะคะ
แล้วมันมีคลิปคลิปหนึ่งเป็นภาพเมื่อคืนนี้
หลังจากที่คุณสกายออกมาพูด
ออกมาพูดเรื่องราวที่เกิดขึ้นแล้วก็มีการวีดีโอคอลอันยูชิง

ใช่อันนี้ตอนที่แบบวีดีโอคอลกันเนี่ยนะคะ
แล้วคุณชูวิทย์เองก็ขอบคุณนะที่เข้าใจความรู้สึกของอันยูชิง
ที่ ได้พูดขอบคุณคุณชูวิทย์ที่เข้าใจความรู้สึกของเขา
แล้วอันยูชิงบอกว่าจริงเขาไม่ได้ต้องการอะไร
แค่อยากพูดความจริงให้สังคมได้รับรู้

ที่มีคนสนใจในสิ่งที่เธอพูด
แล้วคุณชูวิทย์ก็ชวนนะชวนอันยูชิงมาเที่ยวเมืองไทย
บอกว่ามาสิช่วงปีใหม่ไทยสงกราน
ส่วนคลิปนี้อันนี้คุณชูวิทย์เพิ่งอัพลงลงริว
ในเฟซบุ๊คเมื่อตอนสักหลังเที่ยงคืนนะคะ
ประมาณสักตีตีหนึ่งตีสองอะนะ

มันเป็นเพลงประกอบเป็นเพลงกีดกั้นของบิลกิ้น
เนื้อเพลงนี้ก็ฟิลแบบประมาณกีดกั้นคนสองคน

คืออันนี้คุณอันยูชิงนะ
เขาเขียนประมาณว่าขอบคุณคุณชูวิทย์ที่
ยืนเคียงข้างเธอกับเพื่อนของเธอ
แล้วก็ช่วยกันผลักดันเรื่องนี้ให้มันเป็นข่าวออกมา
แล้วเธอก็มองว่าคุณชูวิทย์เป็นเหมือนเพื่อน
เป็นเหมือนพี่ชายเลยนะ ที่จะมาให้ความช่วยเหลือแบบนี้ฮะ

คุณสกายก็หลังจากที่ไปแถลงข่าว
ก็คุณชูวิทย์เนี่ยพาสกายไปหาตำรวจต่อครับ
ไปเจอกับโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
แล้วก็ผู้บังคับการตำรวจนครบานหนึ่งเข้ามาพบคุณสกายด้วย
เมื่อวานนี้ที่คุณชูวิทย์บอกไว้ชัดเจนอย่างหนึ่ง

พลตำรวจตรีอาชยนไกรทองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
บอกว่าสกายให้ข้อมูลในฐานะพยาน
ข้อมูลที่ได้มาถือว่าเป็นประโยชน์กับการสืบสวนครับ
ทางพนักงานพนักงานสอบสวนเนี่ยก็สอบถามแล้วก็บันทึกถ้อยคำทั้งหมดแล้ว
มีการชี้ตัวบุคคลที่อยู่ในด่านด้วย
แต่ตำรวจบอกยังเปิดเผยไม่ได้นะว่ามีตำรวจกี่นาย
หรือเป็นตำรวจชุดที่มีคำสั่งย้ายให้ไปช่วยราชการ
ที่ศูนย์ปฏิบัติการกองบังคับการตำรวจนครบาลหนึ่งหรือไม่

ทั้งนี้ตำรวจบอกว่าต้องตรวจสอบกับพยาหลักฐานที่ตำรวจมีด้วย
จึงจะสามารถแจ้งข้อหาเรียกรับผลประโยชน์กับตำรวจที่เกี่ยวข้องได้

ท่านโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติบอกวันสองวันนี้
เดี๋ยวคดีนี้น่าจะมีความชัดเจนมากขึ้น

พี่น้ำแข็งเมื่อกี้บอกว่าคุณสกายเนี่ยเขาบอกวันนั้นที่ตั้งด่าน
มีชายคนหนึ่งไม่ใส่เครื่องแบบตำรวจใช่ไหม ใช่
เออไอ้เรื่องนี้เนี่ยจะมีการเข้าไปยุ่งเกี่ยวอะไร

ตำรวจบอกยังอยู่ระหว่างพิสูจน์ทราบว่าคนนั้นเป็นใคร
ถ้าเป็นตำรวจก็ต้องไปสืบทราบมาว่าเป็นสังกัดใดครับ
เออแล้วคุณสกายจะมีความผิดหรือเปล่า
ในฐานเสนอเงิน สองหมื่นเจ็ดพัน ให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย
เรื่องนี้ตำรวจบอกจะกันคุณสกายเป็นพยานในคดีนี้ครับ

ทั้งนี้ต้องให้ทางคณะกรรมการสอบสวนพิจารณา
คำให้การของคุณสกายอีกครั้งว่า
โดยสมัครใจหรือโดนขู่บังคับ
เพราะจะมีผลต่อสถานะของคุณสกายว่าจะเป็นพยานหรือจะถูกเปลี่ยนไปเป็นสถานะอื่นนะ ฮะ
ส่วนผู้กำกับสนห้วยขวางครับหลังจากโดนโยกเข้ากรุไปก่อนหน้านี้
ล่าสุดก็โดนลดเกรดไปไปอยู่ไหนนะสน.หนองจอกใช่ไหมพี่เบิร์ตสน หนองจอก
เมื่อวานนี้ผบตรได้ลงนามคำสั่งแต่งตั้ง ข้าราชการตำรวจครับ อืม
แล้วก็มีรายชื่อของพลตำรวจเอกยิ่งยศสุวรรณโนครับผู้กำกับสนห้วยขวาง
ให้ไปเป็นผู้กำกับสนหนองจอก เออ สองวันสองคำสั่ง
แล้วก็ให้พันตำรวจเอกสุกฤตมังคลสวัสดิ์ผู้กำกับสนราชบุรณะ
มาเป็นผู้กำกับสนห้วยขวางแทนครับ ก็โดนลดเกรดไปนะฮะ ค่ะ
ก็ผมว่าคงจะได้ข้อสรุปเร็วนี้แหละ
คุณผู้ชมก็โปรดติดตามนะครับ
เพราะว่าผมว่ามันมันสุดทางแล้วล่ะ
สุดทางแล้วทางลงจะเป็นยังไงเท่านั้นเอง